มาดูความเคลื่อนไหวของคุณตูนแล้วก็คณะวิ่งของโครงการเก้าคนละเก้ากันหน่อย
ยังคงมีออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดก็มีเรื่องของทหารสองนายครับ
ร่วมวิ่งโครงการนี้นะครับดูแลความปลอดภัยกับคุณตูนตลอดเส้นทาง
ผู้บัญชาการทหารบกก็มีการมอบประกาศนียบัตรให้เป็นการชื่นชมให้กับสองนายนี้ครับ
ส่วนคุณตูนเองก็เดินทางกลับจากเชียงบรายเข้ากรุงเทพแล้ว
ตูนบอดี้แลมพร้อมด้วยก้อยรัชวินนะครับเดินทางด้วยรถตู้ของโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาล ออกจากที่พักโรงแรมเวียงอินริเวอร์ไซด์รีสอร์ท
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงบรายมุ่งหน้ากลับกรุงเทพเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองครับ
ก่อนกลับก็มีนายเมืองชัยจิตสกุลเจ้าของโรงแรมพร้อมด้วยพนักงานรอต้อนรับ
รอส่งด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นครับทั้งยังมีลูกค้าของโรงแรมบางคนนำเงินสดไปให้อีก
แล้วก็ร่วมบริจาคกับโครงการนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ

เดิมทีทางโฆษกองทัพบกแจ้งกับสื่อมวลชน
ให้ไปร่วมทำข่าวพิธีมอบรางวัลชมเชย
ให้กับกำลังพลสองนายของกองทัพภาคสี่
ก็คือจ่าสิบเอกอนุลักษ์แก้วชโนสารวัตรทหาร
กองสารวัตรทหารมณฑนฐานบกที่ สี่สิบสอง
ค่ายเสนานรงค์จังหวัดสงขลาหรือจ่าสั้น

ค่ายการฝึกรบพิเศษศรีชนกองทัพภาคที่สี่

ซึ่งก็เข้าร่วมวิ่งในโครงการเก้าคนละเก้านี้ทั้งสองคนเลยนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าเมื่อใกล้ถึงเวลานัดหมายก็มีการแจ้งยกเลิกการแถลงข่าวกระทันหัน
โดยอนุญาตให้เพียงสถานีโทรทัศน์บางช่องในเครือของกองทัพบก
ร่วมบันทึกภาพการมอบประกาศนียบัตรให้กับกำลังพลทั้งสองนายเท่านั้นครับ
โดยมีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้มอบให้
พร้อมกล่าวชื่นชมและขอบคุณที่ทั้งคู่นั้นเป็นตัวแทนของกองทัพบกร่วมกิจกรรมนี้ครับ
ซึ่งตลอดเวลา ห้าสิบห้า วันที่ร่วมปฏิบัติภารกิจในการสนับสนุนโครงการนี้
ก็ทำให้เกิดการเป็นที่ยอมรับนะครับแล้วก็ทำให้ทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อย
ซึ่งทหารทั้งสองนายก็ได้รับความชื่นชมอย่างมากจากผู้คนในโลกโซเชียล
แล้วก็ตั้งฉายาให้ว่าสององครักษ์ผู้พิทักษ์ตูน
นี่เป็นฉายาใหม่ไปเลยนะฮะ
นอกจากเป็นรั้วของชาติยังเป็นสององครักษ์ผู้พิทักษ์ตูนด้วยนะครับ